เขาพยายามจะกินกระดูกชิ้นใหญ่นะคะ
แต่ว่าจะกินเท่าไหร่ก็กินไม่ได้
ไปดูซิว่าอุปสรรคขัดขวางจริงๆแล้วคืออะไรคะ

สงสารนี่แกล้งเจ้าของแกล้งใช่ไหม

ทำไมไม่ออกมาเป็นสามมิติให้ผม

สงสารก็เลยกินน้ำไปเรื่อยๆ

งงว่า ทำไมจะทำยังไงถึงจะหยิบขึ้นมาได้ งงไง

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่เนเธอร์แลนด์นะคะ
โดยผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้อัปโหลดคลิป
โชว์ความน่ารักของเจ้าตูบสุดมึน
ก็หลงคิดว่าลายกระดูกที่อยู่ในชามใส่น้ำเนี่ยเป็นกระดูกจริง
ไม่รู้ว่ากระดูกมันชิ้นใหญ่ล่อใจหรือว่ายังไงนะคะ
ถึงทำให้เจ้าตูบตัวนี้ถึงกับคลั่งอยากจะได้
มองเอยเอาขาวแหย่เอย
พยายามงับแล้วงับอีกนะคะ
แต่ยังไงก็แน่นอนแหละ ไม่สามารถเป็นเจ้าของ

ไม่แล้วคือพอใส่น้ำเข้าไปมันยิ่งดูใหญ่กว่าปกติด้วย อืมนะคะ
ก็คนเห็นแล้วก็เอ็นดูแหละ
สงสารเหมือนกันก็เลยยอดแชร์สูงมากคุณผู้ชม
ยอดแชร์เนี่ยทะลุหนึ่งล้านสี่แสนครั้งแล้วทีเดียวค่ะ
นี่แหละข้อดีของการมีสัตว์เลี้ยง
ใช่ คือไม่ ไม่ควรเอาไปใส่น้ำ
ควรเอาไปใส่อาหารเม็ดหรือเปล่า?

แต่ถ้าเรานึกสภาพพอเป็นอาหารเม็ดพอกินอาหารเม็ดเสร็จปุ๊บอุ้ยกินต่อ

ต้องรู้จักพอนะจ๊ะเป็นการสอนสัตว์เลี้ยงให้รู้จักพอหรือ

หรือไม่ก็อาจจะ แกล้งล้วน นะ